ในวันนี้สมาชิกสภาพม่ารวมถึงประชาชนก็ได้รับฟังการแถลงของนายถิ่นจอว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับ
ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ผู้นำคนใหม่ได้มีโอกาสพูดถึงทิศทางของประเทศ
ภายใต้การบริหารของผู้นำที่เป็นพลเรือนคนแรกในรอบกว่า ห้าสิบ ปี
โดยนายถิ่นจอก็ได้ให้เหตุผลถึงสาเหตุในการปรับลดกระทรวงภายใต้รัฐบาลใหม่ให้เหลือเพียง ยี่สิบเอ็ด กระทรวง
ว่าจะทำให้ประหยัดงบประมาณได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
ซึ่งเงินส่วนนี้ก็จะถูกโยกไปพัฒนาการศึกษาสาธารณสุขและการพัฒนาชนบท
ถิ่นจอยังให้คำมั่นด้วยนะครับว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะไม่ได้รับผลกระทบต่อการปรับลดกระทรวง
หากตำแหน่งงานมีกฎหมายหรือว่าข้อกำหนดรองรับ
องซานซูจีผู้นำพักอาจไม่รับตำแหน่งใดในรัฐบาลใหม่
อดคล้องกับซอมิ้นหม่องโคศกของพักที่ระบุว่า
มีตำแหน่งในรัฐบาลไม่ใช่เรื่องสำคัญ
พร้อมยกตัวอย่างในสหรัฐซึ่งนักการเมืองบางคนที่มีอิทธิพลมาก
ก็เป็นเพียงสมาชิกสภาไม่ได้มีตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีครับ